ไปดูเรื่องนี้กันบ้างเป็นจังหวะ
การรับส่งน้ำที่แบบว่าหนักส่งกันเป็นจังหวะเขาทำกันแบบนี้ครับ

ทำงานอย่างมีความสุขของจริง
ย่อยกย่อ

มันก็จะมีย่อยืดย่อยืดย่อยืดย่อยืดย่อยกย่อโยนย่อยกย่อโยน
เห็นไหมจังหวะพอดีคุณรู้ไหมส่งเสร็จปกติรับน้ำส่งน้ำมันจะปวดแขน

แต่ว่าพอรับส่งน้ำที่นี่เสร็จโอ๊ยปวดขาด้วย ขายกด้วย
ก็มัวแต่ย่อยกย่อยกอยู่อย่างนั้นแหละ เออแต่เอาดูขำๆนะพี่ๆกลุ่มนี้เขาก็ทำงานอย่างมีความสุข
ก็คือเรื่องของเรื่องบอกว่าก็คงจะเป็นการช่วยกันเพื่อจะนำน้ำแพ็คใหญ่ๆพวกนี้ ไปประกอบในงานอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ อืม
เป็นงานลงงานเลี้ยงอะเนาะ โอ้ก็ถือว่าเป็นพลังแห่งความสมัครสมานสามัคคี
มันดีนะไอเดียดีนะที่เขาเปิดเพลงเพราะทุกคนจะมีจังหวะเดียวกัน ถูกไหม เออ แล้วย่อด้วยมืออาชีพแบบนี้